คุณผู้ชมครับปีนี้ค่ายรถยนต์หลายค่ายมีการจ่อเปิดตัวหลายรุ่นนะครับ
อย่างสัปดาห์ก่อนก็มีการเปิดตัวไปบ้างแล้วนะครับ
ไปดูว่ามีความพร้อมและหน้าตาเป็นอย่างไร
ตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ เข้าปีระกาค่ายรถยนต์ต่างเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆเร่งทำตลาดกันตั้งแต่ต้นปีค่ะ สิบสอง มกราคม Honda Automobile ส่งรถยนต์นั่งขนาดเล็ก Honda City Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด ดีไซน์สปอร์ตหรูหรา ระบบไฟหน้า

มีทั้งหมด หก รุ่น หก สี
ทั้งยังคงราคาเดิมเริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาท
ไปจนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
โดยตั้งเป้ายอดขายรุ่นนี้ที่ สามหมื่นหกพัน คันใน หนึ่ง ปี

เพื่อให้เห็นว่าคุ้มตอบโจทย์
ในราคารุ่นท็อปที่ไม่ถึง หกแสนห้าหมื่น บาท

แต่ละค่ายเร่งกันอัดกันตั้งแต่ต้นปีค่ะ
เนื่องจาก สาม เดือนที่ผ่านมาค่ายรถยนต์ชะลอการจัดกิจกรรมต่างๆ
ขณะเดียวกันก็ต้องปูตลาดก่อนที่จะเข้าสู่งานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า

คร่ำวอร์ดในวงการยานยนต์ชี้ว่า
และรถยนต์หรูที่ปีนี้น่าจับตาค่ะ
จะเป็นตลาดที่หดตัวลงเนื่องจาก

กลุ่มที่น่าจับตาคงจะเป็นกลุ่มตลาดรถยนต์หรู

น่าจะเห็นหลายรุ่นเปิดตัวกันในปีนี้

มองเหมือนกัน คือตลาดรวมรถยนต์
ในประเทศจะเติบโตขึ้นไม่มากนักค่ะ

น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน คัน
จากการเมืองเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัว

ยังต้องเหนื่อยกับการแข่งขันในปีนี้ค่ะ